เกตไหมคุณผู้ชมในงานที่โอซาก้าเมื่อสักครู่จะมีเวทีใหญ่เลยค่ะ
เวทีนี้เขาจะจัดการแสดงมากมายเลยนะ
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะที่น้องเด็กไทยเนี่ย
จากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง เมืองชายขอบแม่อายเชียงใหม่
เขาได้ไปแสดงด้วยคุณผู้ชมจัดการแสดงแบบโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการ
เพราะฉะนั้นเข้าไปในนามยุวทูตของชาติแบบนี้จัดเต็ม

จากวันซ้อมมาถึงวันแสดงจริง
น้องทั้ง แปด ชีวิต จากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง

แถมแปลงโฉมกันเองอย่างรวดเร็ว
นักแสดงมืออาชีพมีอายล่ะค่ะ
และยังช่วยสลับกันทำผมแต่งหน้าแต่งตัวกันจนสวยหล่ออย่างที่เห็น
ก่อนขึ้นโชว์น้องก็รับประทานข้าวกล่องกันอย่างเรียบง่าย
เพื่อให้ท้องอิ่มพร้อมลุยงานในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า

แสดงได้อ่อนช้อยสมความเป็นไทย
โดยการแสดงมีทั้งหมด สาม ชุด แสดงภายในเวลา สามสิบ นาที
ชุดแรกฟ้อนกลมล้านนาบุภาอวยใจ
สะท้อนศิลปะวัฒนธรรมของภาคเหนือ
เป็นการอวยพรให้ทุกคนเกิดความผาสุข
ต่อด้วยชุดสยามเมืองทองเรืองรองวัฒนธรรม
เป็นการแสดงที่นำเสนอถึงความเจริญรุ่งเรือง

ที่ได้รับการสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
และชุดสุดท้ายสารสัมพันธ์มิตรไมตรี

นำศิลปะการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของทั้งสองประเทศ
มานำเสนอในรูปแบบที่สะท้อนถึงความสัมพันธ์อันดี
ซึ่งเป็นมิตรมัยตรีผูกพันกันมาอย่างยาวนาน
นอกจากจะผสมผสานกระบวนท่ารำแล้ว
ท่วงทำนองดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดง
ยังผสมผสานเครื่องดนตรีไทยและญี่ปุ่น

งานนี้จึงได้รับเสียงปรบมือแสดงความชื่นชมอย่างล้นหลาม
คณะครูและนักเรียนปราบปลื้มดีใจ

จะมีโอกาสได้โกอินเตอร์แบบนี้
สำหรับตัวครูเองเนี่ยนะครับรู้สึกภาคภูมิใจที่สุดนะครับ
แล้วก็ดีใจที่เราสามารถส่งเสริมศักยภาพนักเรียน

ซึ่งอยู่ท้องถิ่นอำเภอแม่อายของเราเนี่ย

เป็นการแสดงศักยภาพนอกประเทศนะครับ

เพราะว่าเราถือว่าเยาวชนของเรา
เป็นตัวแทนภาพลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับ

เด็กเขาก็มีความรู้สึกตื่นเต้นและตื้นตันใจนะครับ
ที่เราได้เป็นตัวแทนที่จะถ่ายทอดศิลปะอันดีงาม
ของชาวไทยให้สู่สายตาชาวโลกครับผม

ได้รับเชิญจากสถานกงศูนย์ใหญ่ณนครโอซาก้า
Import ไปร่วมแสดงวิถีแห่งความเป็นไทย
ให้ชาวแดนปลาดิบได้ประจักษ์กับสายตา
เพราะถือเป็นหนึ่งในเทศกาลประจำปี

และจะตั้งตารอไปเที่ยวชมงานนี้กันทุกปี

แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของ ประชาชนชาวญี่ปุ่นอย่างมาก
จะไปเปิดตัวการแสดงที่โตเกียวเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
มีผู้คนติดต่อมาที่สถานทูตมากมาย

จะคอยติดตามว่าการแสดงเหล่านี้จะมาที่ญี่ปุ่นอีกเมื่อไหร่

บางคนก็อยากจะขอที่จะเชิญมาแสดง
ในกิจกรรมของตัวบ้างนะครับ

แล้วก็ขอขอบคุณมูลนิธิไทยรัฐอย่างยิ่งครับ
สำหรับงานเทศกาลไทยณนครโอซาก้าปีนี้
จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบห้า บริเวณสวนไทโยโนฮิโรบะ

โดยมีกงศูนย์ใหญ่ในนครโอซาก้าเป็นแม่งานอีกเช่นเคย
งานนี้จึงจัดเต็มไปด้วยเสน่ห์แห่งเอกลักษณ์ไทย
ที่ตราตรึงใจชาวญี่ปุ่นมาตลอดทุกปีนั่นเอง